ทุกผู้ชมครับที่บุรีรำเนี่ย
มีชาวบ้านเขาร้องมาว่า
อยากให้ช่วยเหลือนักเรียนหญิงชั้นมห้าคนหนึ่ง

ยายเนี่ยทุบตีจนเขียวช้ำ
ต้องหนีไปอยู่บ้านคนอื่น
นี่ฮะสภาพของน้อง
บนศีรษะนี่ก็มีบาดแผล
น้องอยู่ที่ตะมนต์ปราศาสตร์อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำนะครับ
โอ้โหนี่เขียวช้ำอย่างนี้เลย

ท่านผู้ชมครับเด็กผู้หญิงคนนี้
เป็นเด็กลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ
เรียนอยู่ชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปี
น้องบอกว่าถูกยายที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำร้ายร่างกาย
หนีมาอาศัยบ้านคนอื่นเพราะไม่อยากถูกทำร้ายอีก
วันนี้ผู้สื่อข่าวหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะฮะ

น้องเอบอกว่าพ่อกับแม่น้องแยกทางกัน
คุณพ่อกลับไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ส่วนคุณแม่ไปทำงานอยู่เชียงใหม่
น้องก็เลยต้องอยู่กับยายอยู่กับยายมาหลายปีแล้ว
โดยคุณแม่เนี่ยจะคอยส่งเงินมาให้ใช้อยู่ทุกเดือน
แต่ช่วงสองปีหลังที่ผ่านมาน้องอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
น้องบอกว่าถูกยายทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ส่วนใหญ่จะใช้มือทุบตี
บางทีก็เอาหนังสติ๊กยิงใส่
จนมีร่องรอยเขียวช้ำตามร่างกาย
แล้วก็ต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานใจมาตลอด
จนกระทั่งสามสี่วันก่อน
น้องเอบอกว่ายายเนี่ยใช้หนังสือแล้วก็กล่องปลั๊กไฟสามตาเนี่ยมาตีเข้าที่หัว
ตีจนแบบปลั๊กไฟแตกอะ

ถามว่ายายตีขนาดนี้ทำไม

กล่องปลั๊กไฟอะแตกเลยอะนี่ฮะ
แล้วยายยังขู่บอกถ้าเกิดไม่เชื่อฟังยาย ยายจะใช้สากเนี่ยทุบให้ตาย
ด้วยความกลัวน้องก็เลยหนีไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านไปขออยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
แล้วตอนนี้ก็อยากให้หน่วยงานหรือว่าใครก็ได้มาช่วยหน่อย
เด็กบอกไม่อยากจะต้องทนอยู่แบบนี้แล้วไม่อยากอยู่กับยายแล้ว
หนูอยากจะออกจากที่นู่นตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะตั้งแต่หนูรู้ว่ายายไม่ใช่คนเดิมที่หนูรู้จักตั้งแต่เด็กค่ะ
แล้วอยากแบบใช้ชีวิตแบบที่เคยอยู่กับพ่อแม่ค่ะ

แม่หนูอยู่เชียงใหม่ค่ะพ่อหนูเขาไปอยู่ต่างประเทศค่ะ
หนูแบบทนอะไรไม่ได้ค่ะ
มีแบบ มันไม่มีความสุขในทุกวันเลยค่ะหนูทำอะไรไม่
ได้แบบอิสระที่หนูอยากทำค่ะ หลานสาวบอกยายไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ไม่อยากอยู่แล้วก็ต้องฟังยายด้วยนะฮะนี่เด็กเล่าไปร้องไห้ไป คุณยายของน้องนักเรียนชั้นม.
คนนี้นะครับ ยายบอกว่ายายก็น้อยใจนะที่หลานเนี่ยมากล่าวหายายแบบนี้ นี่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย คุณยายก็อายุหกสิบกว่าแล้วนะยายบอกว่ายายเนี่ย
หลานสาวมาตั้งแต่หลานยังเด็กเพราะพ่อกับแม่ของหลานแยกทางกัน
ยายไม่เคยลงไม้ลงมืออะไรกับหลานเลย แต่ทีนี้ช่วงหลังเนี่ย
พอหลานขึ้นเรียนมัธยมปลายตอนนี้อยู่มห้านะก็แสดงว่าตั้งแต่ม
ก็เหมือนที่เด็กบอกยายเนี่ยสองปีหลังเนี่ยทำร้ายทำร้ายหลานตลอด
ยายบอกตั้งแต่หลานขึ้นมัธยมปลายหลานชอบไปเที่ยวนอกบ้าน
ไปไหนมาไหนก็ไม่บอกยายกลับมาทีค่ำมืดดึกดื่น
งานบ้านก็ไม่ช่วยทำนะ แล้วล่าสุดเนี่ยนี่ยายร้องไห้เลย
เงินของพ่อของเขาที่เป็นชาวอังกฤษที่กลับไปอยู่อังกฤษเนี่ย
ส่งมาให้สี่หมื่นบาทหลานสาวแอบเอาไปใช้จนหมด
พอไปว่ากล่าวตักเตือนก็ขึ้นเสียงด่ายายด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ยายบอกยายเลยจำเป็นต้องตีหลานบ้างเพราะอยากให้หลานได้ดี
เอาเป็นว่าถ้าหลานไม่อยากอยู่ด้วยเนี่ย ยายบอกงั้นเดี๋ยวให้ไปอยู่บ้านทวดเขาก็แล้วกัน
เขามีทวดอีกคนนึงจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
พอยายตีเสร็จเขาก็ด่ายาย
ตอนนี้ยายไม่ให้อยู่แล้วตรงนั้น บอกเดี๋ยวยายไปก็ว่ายายไปฆ่าเขาอีก
บอกแม่เขาแล้วจะหาห้องให้ลูก
ถ้าเขาอยู่นั่นยายจะไม่ไปแต่ยายมีแม่ แม่ก็เก้าสิบแล้ว
อันนี้ก็ให้อยู่กับลูกสาวคนนี้กลางวัน
แม่ของยายก็คือทวดอายุก็เก้าสิบกว่าแล้ว
ถ้าเกิดหลานไม่สบายใจยายบอกเอาไปอยู่กับทวดไหมล่ะ
โอ้โหมันจะบ้านแตกสลายขาดเอานะยาย
ท่านผู้ชมครับล่าสุดทางประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ้านกรวดนะฮะ
ท่านประหลัดชานลงค์นะครับ ได้รับแจ้งเรื่องและทราบเรื่องแล้ว
ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วมาคุยกับเด็กนะ
ก็คือน้องผู้หญิงคุยกับชาวบ้านคุยกับผู้นำหมู่บ้านคุยกับยายแล้ว
เดี๋ยวจะเอาข้อมูลต่างเนี่ยไปคุยกับทางพมจังหวัดบุรีรำด้วย
เพื่อจะประมวลผลและสรุปผลกันว่าจะเอายังไงตรงนี้ดี
จะช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้ยังไงบ้าง
แล้วในส่วนของคุณยายเนี่ยผมว่าบางทีต้องหาจุดลงตัวว่า
ตกลงหลานกับยายเนี่ยข้อมูลของใครเป็นยังไงกันแน่